ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่
หรือว่าคอรมอสัญจรครั้งแรกของปีนี้ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะครับ

เดินทางไปประชุมที่ภาคตะวันออกที่ตราดและจันทบุรี
วันนี้ก็มีการอนุมัติกันหลายเรื่องนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาพื้นที่ทางภาคตะวันออก
โดยเฉพาะการผลักดันให้จันทบุรีเป็นนครแห่งผลไม้

ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
ปิดฉากเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการลงพื้นที่
ประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรภาคตะวันออกที่จังหวัดจันทบุรี
ซึ่งที่ประชุมได้เห็นชอบแผนโครงการพัฒนาพื้นที่ในหลายด้าน
โดยเฉพาะในเขตระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก
โครงการระเบียงผลไม้ภาคตะวันออก
เพื่อให้ภาคตะวันออกของไทยเป็นตลาดกลางประมูลผลไม้คุณภาพสูง
สร้างมาตรฐานระบบการซื้อขายผลไม้ให้เป็นสากลเชื่อมโยงกับผู้ค้าในตลาดโลก
หวังให้เกษตรกรมีอำนาจต่อรองราคากับผู้ซื้อมากขึ้น
หลังจากนี้จะมีการตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการศึกษารายละเอียด
เพื่อยกระดับผลไม้ไทยภายใน หก เดือน
และคาดว่าจะเห็นการพัฒนาที่เฟสแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ซึ่งโครงการ อี เอฟ ซี นั้นเบื้องต้นจะตั้งอยู่ในนิคมสมาร์ทพาร์คจังหวัดระยอง
โดยมีเป้าหมายผลักดันประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจ
ด้านการค้าผลไม้เมืองร้อนของโลก
และจะพัฒนาทุเรียนเป็นสินค้าแบรนด์ไทย
เพื่อตอกย้ำว่าทุเรียนดีต้องมาจากประเทศไทย
ส่วนแผนงานระยะเร่งด่วนสำหรับเขตระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก
ที่ประชุมได้รับทราบโครงการเชื่อมโยงระบบขนส่งและคมนาคม
ทั้งทางบกและทางรางเชื่อมต่อสามสนามบิน
นอกจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจะเห็นชอบหลายๆโครงการสำคัญแล้ว
ก่อนกลับเมืองกรุงนายกรัฐมนตรีและคณะ
ยังได้เดินทางไปพบปะประชาชน
กลุ่มเกษตรกรและชาวสวนผลไม้
อเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี
เพื่อเยี่ยมชมกระบวนการบริหารจัดการผลไม้อย่างครบวงจร
และปราศัยกับผู้ที่มารอต้อนรับว่าขอกำลังใจให้รัฐบาลเพื่อกลับไปทำงานให้ประชาชน สิ่งแรกที่ผมอยากให้ท่านสังเกตก็คือเสียงของผม ความจริงใจของผม ผมจะไม่พูดแล้วอ้อมแอมอ้อมไปอ้อมมาผมไม่พูดผมพูดอะไรก็พูดอย่างนั้นเพราะใจผมเป็นอย่างนั้น
ถือได้ว่าการลงพื้นที่ของรัฐบาลประยุทธ์ครั้งนี้
เป็นการสำรวจความนิยมจากประชาชน
และตอกย้ำให้ทุกพื้นที่ทราบว่า
รัฐบาลชุดนี้ได้ทำอะไรไปบ้าง
ก่อนที่จะนับถอยหลังสู่การเลือกตั้งในอนาคต
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน